วันนี้พักเพื่อไทยเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอกอทม

นี่นะฮะแล้วก็โอ้โหวันนี้เป็นที่ฮือฮาแล้วก็คึกคักมาก

คุณอ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์ นี่ฮะดาราสาวชื่อดังวัย สี่สิบหก ปี ค่ะ
วันนี้เธอเปิดตัวลงสมัครสอสอกอทมเขตสะพานสูงประเวท
ในนามพักเพื่อไทยนะครับ อ่า นี่นะฮะ คือคุณอ๋อมสกาวใจเนี่ยบอกว่า
ที่ผ่านมาเธอมีชื่อเสียงมาได้เพราะการสนับสนุนติดตามผลงานของประชาชน
มากว่าสามสิบปีในวงการบันเทิง ส่วนตัวเธอเองก็ออกมาคอเอาท์
รัฐบาลตลอดในช่วงที่ผ่านมาแต่ดูเหมือนว่าการคอเอา
ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาที่ต้นเหตุจึงตัดสินใจเข้ามาทำงานการเมือง
โดยลงสมัครสอสอนะครับเพื่อไปผลักดันนโยบาย
แก้ไขปัญหาให้บ้านเมืองในสภา ซึ่งถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืน
แล้วก็เป็นการตอบแทนบุญคุณของประชาชนด้วย เหตุผลที่มาร่วมงานกับพรรคเพื่อไทย
คุณอ๋อมสกาวใจบอกว่าพักเพื่อไทยเป็นพักที่อยู่ฝั่งประชาธิปไตย
แล้วก็แก้ไขปัญหาแต่ละเรื่องยึดโยงกับประชาชนเป็นหลักนะครับ
ขณะเดียวกัน เรื่องของการเมืองเนี่ยเธอมองว่าแปดปีที่ผ่านมา
มันแทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเศรษฐกิจก็ย่ำแย่
แล้วการตัดสินใจทำงานทางการเมืองเนี่ยเธอบอกว่าการลงสมัครรับเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยนะครับ
เธอไม่ได้มาเพื่อแพ้นะฮะ คำว่าแพ้เนี่ยไม่อยู่ในหัวเลยเธอบอก ค่ะ ปัญหาทุกอย่างเมื่อไหร่มันจะเกิดมันจะมีการเปลี่ยนแปลง การที่ออกออกมา call out มันคือการ แก้ปัญหาที่ปลายเหตุ เพราะอะไรเพราะว่าปัญหามันเกิดขึ้นแล้วค่ะ และออมถึงออกมา
คำถามนี้ว่าปัญหาทุกอย่างเมื่อไหร่มันจะเกิด มันจะมีการเปลี่ยนแปลง แล้วมันจะได้รับการแก้ไขสักที ถามว่าครั้งนี้ที่อ๋อมลงมาเนี่ยอ๋อมไม่ได้มาเพื่อแพ้นะคะคำว่าแพ้ไม่มีอยู่ในหัว
ออกมาเพื่อชนะค่ะ จริง ๆ ค่ะ
นี่ความเคลื่อนไหวในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะครับทุกผู้ชมครับ
ให้การต้อนรับนายฉลองเรี่ยวแรง พร้อมกับครอบครัวนะครับ
คือนางเจริญและนางสาวปารมีเรี่ยวแรงนะครับ
มาสมัครเป็นสมาชิกพักภูมิใจไทย

นี่ฮะสวมเสื้อกันเรียบร้อยนะฮะ

ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งได้นายวัญชัยเจริญนนทศิษย์

มาร่วมงานกับพรรคภูมิใจไทยนะฮะ คุณฉลองเรี่ยวแรงนี่ก็พื้นที่
นนทบุรีเหมือนกัน คุณฉลองบอกว่าเคยลองใจคุณอนุทินนะครับ
ด้วยการส่งเรื่องโควิดสิบเก้าในขณะที่ตอนนั้นเป็นสมาชิกของอีกภาคการเมืองหนึ่ง
มาให้ช่วยหน่อย แล้วก็ได้เห็นศักยภาพได้รับการช่วยเหลือจากคุณอนุทิน
การที่พักภูมิใจไทยดำรงไว้ซึ่งมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะฮะเป็นเหตุผลสำคัญที่ตัดสินใจ
นำครอบครัวเรี่ยวแรงมาทำงานกับพรรคภูมิใจไทย ส่วนบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับ
หัวหน้าพักพลังประชารัฐ รองนายมนตรีวันนี้ลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่นและชัยภูมินะครับ
ในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติไปติดตามความก้าวหน้าโครงการแก้มลิงแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้ง
ก็มีชาวบ้านในพื้นที่มาให้การต้อนรับนะฮะ นี่ครับนี่เห็นไหมอ่า
ลุงป้อมสู้สู้เด้อนี่ป้ายมาเต็มเลยนะฮะทีมลุงป้อม หลายคนก็เอ๊ะเดี๋ยวนี้เหมือนกับ
ไปไหนลุงป้อมนี่ต้องถูกหอมนะ เหรอคะ เป็น signature เหรอคะ นี่เห็นไหม
ไปไหนต้องโดนหอมปื๊ดเข้าไปนี่ฟอสใหญ่เลยเห็นไหมฮะ ชื่นใจใช่ไหม ชื่นใจ
ชื่นใจแฟนคลับ นี่นี่นี่ เดี๋ยวลองดูบรรยากาศตรงนี้หน่อยนะครับ
การเมืองไทยในช่วงเวลานี้คึกคักทุกวันครับ จริงค่ะ